ภาพร่างกายของคนขับเองก็ต้องระมัดระวังครับ
กาญจนบุรี คนนี้เขาขับรถ
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับปรากฏว่าวูบรถทิ่มลงไปในคลอง
แล้วน้ำไหลแรงมากรถไหลไปไกลเลยครับ

โอ้ ไหลแรงมากจริง เอาคุณดูนะครับ คือรถเนี่ยเป็นกระบะแล้วมีตู้ทึบต่อท้าย
คุณแต่นี่มันคือหัวจมลงไปนั้นน่ะ ใช่ครับ รถหนักนะ และคิดดูสิว่าน้ำต้องแรงขนาดไหนทำให้รถสามารถลอย อ๋อ
ขนาดนั้นนะครับ คนขับปาฏิหาริย์มากรอดตายหวุดหวิดฮะ รถกระบะตู้ทึบครับตกลงไปในคลองชลประทานบ้านสายสายบ้านใหม่สำรองนะครับในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีลอยไปตามกระแสน้ำแบบนี้ครับแล้วน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากเนื่องจากว่าเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนแม่กลองเแล้วคนขับเป็นยังไงบ้างอะ ยังชั่วหน่อย จ้าหน้าที่กู้ภั
สุดท้ายเขาใช้เชือกไปคล้องท้ายรถเดี๋ยวลองดูนะฮะจังหวะที่พอคล้องเสร็จปั๊บ

นี่เจ้าหน้าที่หนึ่งคนไปยืนอยู่ท้ายแล้ว
โยนเชือกขึ้นมาบนฝั่งดึงดึง
สุดท้ายดึงรถขึ้นมาได้เรียบร้อยครับ
นี่ต้องใช้แรงคนกี่คนดึงรถขึ้นมาได้เนี่ย
เพราะว่าน้ำก็ไหลเชี่ยวด้วยนี่ฮะ

สุดท้ายพอเอารถขึ้นมาได้ครับเป็นกระบะ
สภาพด้านหน้ากันชนด้านซ้ายเนี่ย
แตกฉีกเลยนะฮะ นี่ครับอืม

ในห้องโดยสารเนี่ยมีน้ำท่วมด้วยครับ
ส่วนตู้ทึบข้างหลังนั้นไม่มีสิ่งของ
คนขับกระบะคือจ่าสิบตำรวจตะวันอายุสี่สิบครับ

เขาบอกว่าจังหวะที่ขับรถมาแล้วมีอาการวูบ

จังหวะนั้นรู้แล้วว่ารถกำลังจะจมน้ำ
เขาตั้งสติแล้วใช้มือทุบกระจกด้านหน้าจนแตกครับ

กระจกด้านหน้าจนแตกจนเกิดช่องแล้วก็มุดออกมาได้ทัน

ส่วนรถก็จมน้ำไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลอยตามน้ำไปแบบนั้น
สุดท้ายช่วยได้เรียบร้อยครับทั้งคนทั้งรถ
อาการตอนนี้คนขับปลอดภัยแล้วนะครับ ต้องตรวจสอบร่างกายให้ดีนะฮะช่วงนี้นะขับรถ ขับลา ใช่ ค่ะ